ใช่ค่ะรวมไปถึงอัปเดตข่าวการตามหาระดมกำลังนะคะ
ในการตามหาแตงโมนิดานะคะวันนี้ครบหนึ่งวันเต็มแล้ว
แต่ทุกคนยังมีความหวังแล้วก็เชื่อว่าปฏิหารจะเกิดขึ้นค่ะ
เธอเป็นแฟนคลับของคุณแตงโมนะคะเธอได้โพสต์คลิปนะคะที่คุณโตโน่เนี่ย
เดินทางมาพร้อมกับทีมกู้ภัยและคุณอู๊ดเป็นต่อ
เพื่อร่วมภารกิจในการค้นหาแตงโมเมื่อคืนที่ผ่านมา
เดี๋ยวเราไปชมภาพบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบ
คือแฟนคลับท่านนี้ค่ะก็ไปร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมค้นหา
และเฝ้ารอว่าดาราที่เธอรักอาจจะปลอดภัยกลับมา
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเธอไปรออยู่ที่บริเวณสะพานพระรามห้า
แล้วจู่เธอก็เห็นว่าเฮ้ยหนึ่งในทีมที่มาร่วมกันค้นหาเนี่ย
ก็คือโตโน่อดีตคนเคยรักของแตงโมร่วมอยู่ในทีมด้วย
แล้วก็มีผู้จัดการส่วนตัวและพี่อุ๊ดเป็นต่อมาด้วยกัน
เธอเล่าว่าทราบซึ้งใจอย่างมากนะคะ
แล้วก็บอกว่าพี่โตโน่มาช่วยแตงโมแล้วอยากให้โมรีบกลับมา
ช่วงของคลิปเธอบอกกับโตโน่ว่าขอให้ช่วยแตงโมให้ได้
ซึ่งโตโน่ก็พยักหน้ารับแล้วก็กอดปลอบเธออีกด้วยนะคะ
ทีมข่าวสอบถามไปที่พี่อุ๊บเป็นต่อ
อู๊ดยืนยันว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
โตโน่ไปร่วมค้นหาแตงโมด้วยกันจริง

ใช้เวลาค้นหาไล่บนผิวน้ำจนเกือบตีสี่
แต่ก็ยังไม่พบตัวนะคะ
พี่อู๊ดเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ว่าตลอดการค้นหาโตโน่เนี่ยทั้งเครียดแล้วก็เหนื่อยมาก
เรียกชื่อโมตลอดการค้นหาเลยล่ะค่ะ
และวันนี้ก็ตั้งใจจะไปร่วมค้นหาตัวแตงโมด้วยกันอีกครั้ง
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่อู๊ดกันหน่อยค่ะ
เราควรไปตามหาไหมพี่เรามีทีมไหม
เราอยากไปตามหาเองอะเราไปในฐานะโมนี่เป็นเพื่อนเป็นน้อง
เป็นอะไรที่เราเคยเคยร่วมงานเคยอะไรกันอย่างนี้
สัยดีแล้วก็โน่ก็บอกเฮ้ยพี่ เขาเป็นเพื่อนที่ดีกับผมมากเลยนะแบบ
คือทุกอย่างมันเคลียร์จบไปแล้วไง มันเหลือแต่ความเป็นเพื่อนกันอะ
พี่อู๊ดโพสต์บอกว่าพี่โน่เครียดมาก
เครียด คือเขาก็อยากเจออะถ้ามันล่วงไปในนั้นจริงอะถูกไหม เออก็ อืม
พี่โอ๊ตพี่อู๊ดก็ยัง ฝากเคลียร์ดราม่าด้วยนะคะคุณผู้ชมคะว่า ก็ เดี๋ยวค่อยวางแผนกันอีกทีดีไหม
โตโน่เนี่ยตั้งแต่ทราบข่าวแรกแล้วก็ทักมาหาพี่อู๊ดเลยว่า
อู๊ดออกไปช่วยกันตามหาแตงโมเถอะนะไม่ใช่ว่าเขาละเลยหรืออะไรนะคะ
ตอนไปถึงเนี่ยก็ได้มีการจุดทูบไหว้ขอสารริมน้ำว่าให้ช่วยเปิดทางให้หน่อย
ให้หาตัวแตงโมให้พบให้หน่อยนะคะ
โดยจุดที่ทั้งหมดไปตามหาก็คือบริเวณใต้โป๊ะนะคะ
ริมฝั่งตึกบ้านริมน้ำคือไปในจุดที่เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ไป
เพื่อที่จะเป็นกำลังแรงในการค้นหาตัวแตงโมอีกแรงหนึ่งนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกทีมที่ระดมกำลังกันไปค้นหา
หลายคนยังเชื่อว่าปฏิหารยังน่าจะเกิดขึ้นได้